มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนะครับได้ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือว่างานโชว์มหากรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล
โดยมุ่งที่จะออกแบบให้ผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ป่วยได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
ไม่เป็นภาระกับลูกหลาน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ไม้เท้าเลเซอร์ช่วยเดินที่อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสัน
ที่มีปัญหาเรื่องการเดินและผู้สูงอายุที่เดินไม่ถนัด
เป็นนวัตกรรมสุขภาพที่ทางศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคพากินสัน
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จัดทำขึ้นโดยอาศัยหลักการสิ่งที่ช่วยกระตุ้นทางสายตา
สามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ป่วยช่วยลดปัญหาการเดินติดขัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หนึ่งในนวัตกรรมที่ผ่านการวิจัยและทดสอบใช้จริงในผู้ป่วยพาร์กินสันกว่า หนึ่งร้อย คนมาแล้ว
โดยได้มีการออกแบบไม้เท้าและโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพ ลดการเกิดอุบัติเหตุ และหกล้มในผู้สูงอายุ
เพิ่มความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องกังวลว่าจะกลายเป็นภาระของลูกหลาน
ฉันเลือกใช้วัสดุที่น้ำหนักเบาแล้วมีลักษณะการใช้งานเนี่ยที่จะดูแล้วไม่ป่วย
ถือเป็นไม้เท้าแฟชั่น ฟังก์ชันของการใช้งานเนี่ยก็คือสามารถในส่วนของการ recharge ได้
มีเลเซอร์ที่เป็นจุดหลักๆนะครับผมมีข้อต่อที่ถือนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ยถือได้กระชับมากขึ้นนะครับ
มีลักษณะของฟันโค้ง สิบห้า องศา ตรงนี้จะช่วยทำให้ผู้สูงอายุเดินเตะน้อยลงนะครับผม แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือจะ

ที่ฐานที่ใหญ่เนี่ยจะทำให้เขารู้สึกที่มั่นคงมากขึ้นนะครับผม
ขณะที่สถาบันเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง

ให้กลายเป็นป้ายรถประจำทางอัจฉริยะ
เพื่อผู้พิการทางสายตา
โดยการติดตั้งอักษรเบลบริเวณป้ายรถประจำทาง

ได้เลือกกดสายรถประจำทางที่ต้องการได้อย่างสะดวกสบาย
โมเดลนี้จะยังไม่มีการเริ่มต้นใช้งานจริง

มุ่งสร้างความสะดวกสบายและมอบโอกาสในการเดินทาง
ให้ผู้พิการได้เป็นอย่างดี
นี่เป็นเพียงนวัตกรรมส่วนหนึ่ง
ที่ถูกนำมาจัดแสดงภายในงานมหากรรม
อารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล
ที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล
ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เน้นการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทุกเพศทุกวัย

สามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกปลอดภัย
ทั่วถึงเป็นธรรมและเท่าเทียม
โดยมุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุ
ผู้ทุกพลภาพ ผู้ป่วยพักฟื้น
ตำรวจทหารผ่านศึก สตรีมีครรภ์และเด็กเล็ก
อาทิการออกแบบก่อสร้างการปรับปรุงพัฒนาตึก
อาคาร สถานที่ สิ่งของเครื่องใช้ ผลิตภัณฑ์
ระบบขนส่งบริการข้อมูลข่าวสาร
และการบริการสาธารณะทุกรูปแบบ
ให้เป็นมาตรฐานสากล
นายกฤษณะละไลประธานมูลนิธิอารยสถาปัตย

หากทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับอารยสถาปัตย์
เชื่อว่าทุกคนสามารถใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขได้
โดยไม่มีการแบ่งแยกคนพิการคนตาบอดผู้สูงอายุ
พร้อมสร้างความเสมอภาคในสังคมให้มีความสุขที่สุด
เราปรารถนาจะให้พวกเขาเหล่านี้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะ
ไม่ถูกใครตราหน้า เรียกว่าคนพิการอีกต่อไป
ผมมีความเชื่อแล้วก็ทำมาเสมอว่า ในความเป็นจริงนั้นคนพิการไม่มี
ที่มีอยู่ที่เห็นอยู่ก็คือปัญหาสภาพแวดล้อมที่มีการ
เช่นตึกอาคารสถานที่แหล่งท่องเที่ยวมีแต่บันได
ลืมนึกถึงคนที่เขาเดินไม่ได้ก้าวขึ้นบันไดไม่พ้น
ห้องน้ำมีแต่ห้องน้ำที่แคบๆประตูก็ผลักเข้า

นอกจากเตรียมพร้อมและรองรับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ยังมุ่งเน้นและกระตุ้นให้หน่วยงานทุกภาคส่วน

เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนส่งเสริมให้เมืองไทย
เป็นเมืองศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวเพื่อทุกคน
ทั้งนี้งานดังกล่าวจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน